คุณผู้ชมคะหลังจากติดตามกันมายาวนานจริงค่ะ
สำหรับคดีนี้นะคะลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรี
งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
รางวัลที่หนึ่ง ห้าสามสามเจ็ดสองหก สามสิบล้านบาท ครับ
คดีนี้ตามกันมายาวนานฟ้องกันไปฟ้องกันมาหลายคดีจริง
ทั้งตัวละครหลักกับตัวละครอ้อมรอบเขาก็ฟ้องกันไปฟ้องกันมา
แต่ว่าทีนี้ค่ะพรุ่งนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งก็คือสารชั้นต้นนะคะจะอ่านคำพิพากษาในคดีหลัก
ก็คือคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
พรุ่งนี้ติดตามไทยรัฐทีวีเราจะมีการเกาะติดการอ่านคำพิพากษาของศาลอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าวันนี้ค่ะก็เดินสายทำบุญกันนะคะ
แล้วทีมข่าวของเราไปตามสัมภาษณ์มาโอ้โหครบอะครบทุกตัวละคร
หมวดจรูนก็ตั้งโต๊ะแถลงที่บ้าน นะ ใช่ค่ะ
พยานคนต่างต่างอืมคอมเมนเตเตอร์ใช่ค่ะ
นึกถึงผู้ที่มาให้ความเห็นตลอดในช่วงเวลาของหวยสามสิบล้านเนี่ย
อาจารย์ปรเมฆวันนี้ก็มา มากันหมดจริง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ครูปรีชาไคร่ครวนก็เดินสายทำบุญนะคะ
ไปที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ
แล้วก็ไปที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีด้วยนะคะ
สารหลักเมืองเนี่ยเจ๊เกียวก็ไปเจ๊บ้าบินก็ไป
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าที่ศาลหลักเมืองที่กาญจนบุรี สี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันห้า
เคยมีการไปสาบานกันที่นั่น
นี่ไงนี่ไงนี่ค่ะตอนนั้นคดีแบบดังเลย
ใช่ค่ะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลไปสาบานนะคะ
ทางเจ๊เองเจ๊ก็ไปสาบานกันเหมือนกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศย้อนกลับไปนะคะ
ตำรวจโทจรูญวิมูล ขอสาบานต่อศาล เจ้าพ่อหลักเมือง พระแก้วมรกต
พระพุทธชินราช สมเด็จโต หลวงปู่ทวด พระนเรศวรมหาราช
หลวงปู่เปลี่ยนพระสยามเทวาธิราช ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่
เลขห้าสามสามเจ็ดสองหกมาจริงไม่ได้เก็บได้หรือมีคนหยิบส่งให้
ข้าพเจ้าพูดไม่จริง
ขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความเจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน
พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วย
ถ้าข้าพเจ้าพูดจริง ขอให้ชนะคดีความ ครอบครัวมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
สาธุสาธุสาธุ

นะคะ มองเห็นไหม อะ

ข้าพเจ้านางปนัญชยานามสกุลสุขภูลหรือเจ๊เกียวเป็นผู้ค้าลอตเตอรี่นะคะ
ข้าพเจ้าเป็นผู้เห็นและเป็นพยานความเป็นจริงไม่โกหก สร้างเรื่องราวใดๆขึ้นมา
ขอให้ข้าและบุคคลที่เป็นพยานกับครูปรีชาทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จ
มีความเจริญทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพแข็งแรง อาชีพการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย เงินทอง
ยังบังเกิดแก่ครอบครัวลูกหลานญาติพี่น้องมิตรสหายทุกคนของข้าพเจ้าทุกคน
แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าว ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์ ไม่ได้เป็นของครูปรีชาจริง
และข้าพเจ้าพูดเท็จแต่งเติมเรื่องราวเป็นพยานให้กับครูปีชาด้วยความเท็จโกหก
แต่งเรื่องราวเพื่อหวังได้ผลประโยชน์จากหลักฐานและการสอบสวนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการเท็จ
นรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครอบครัวและของ ขอให้ถูกสังคมประนามรังเกียจ คนในสังคม
รวมไปถึงอาชีพการงานครอบครัว
ล่มจมไม่เจริญ หมดเนื้อหมดตัว
ได้ดังข้างถนนล้มป่วย
ทรมานไปชั่วชีวิตและขอให้ตัวข้าพเจ้า
และครอบครัวมีภัยวิบัติภายในสามวันเจ็ดวัน
แต่หากข้าพเจ้าพูดจริงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าเจริญยิ่งยิ่งไปด้วยเถิดว่าข้าพเจ้า
ไม่ได้ทำเป็นขบวนการอย่างที่ถูกกล่าวใส่ร้ายนะคะ
สาธุ สาธุ สาธุ
ค่ะ คือในวันนั้นในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ครูปรีชาไม่ได้มาสาบาน
ก็ถูกท้าให้ไปเหมือนกันแต่ไม่ได้ไป
เจ๊เกียวในฐานะแม่ค้าลอตเตอรี่ตลาดเรสซิตี้
ที่เป็นเพื่อนกับแม่ค้าลอตเตอรี่เจ๊บ้าบินเจ๊พัดที่เป็นคนสั่งจอง
แล้วก็เอาหวยให้ครูปีชาเนี่ยเลยบอกงั้นเดี๋ยวมาแทน

เราก็ย้อนให้ดูค่ะเพราะว่าวันนี้เขาไปกันอีกรอบหนึ่งนะคะ

ครูปรีชาเจ๊เกียวเจ๊บ้าบิน
เข้าไปกันอีกรอบหนึ่งที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีนะคะ

ที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้อำเภอเมืองกาญจนบุรีก่อนนะคะ
ไปกราบไหว้รูปหล่อพระวิสุทธิมงคลรังศรี
หรือหลวงปู่เปลี่ยนอินทสโรพระเกจิชื่อดังที่ชาวกาญจนบุรีนับถือนะคะ
ก็ไปทำบุญหล่อเทียนถวายปัจจัยเจ๊เกียวขายลอตเตอรี่อยู่ที่นี่อยู่แล้วที่วัดใต้ค่ะ
เจ๊เกียวก็ไปต้อนรับด้วยนี่ก็ไปกันด้วยกันนะคะ
ก็มีการถวายผ้าไตรถวายสังขทานกรวดน้ำรับพรรับน้ำมนต์ไปกราบขอพรหลวงปู่เปลี่ยน
ครูปรีชาให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะ
มั่นใจว่าผลการตัดสินคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านในวันพรุ่งนี้จะเป็นผลบวกกับตัวเอง
ส่วนใครจะวิจารณ์ยังไงไม่เป็นไรให้รอฟังผลตัดสินก่อน
้อมรับคำตัดสินของศาลถ้าศาลยกฟ้องก็จะยื่นอุทธรณ์ค่ะ
วันนี้ไปทำบุญก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าทำบุญไหว้พระเป็นประจำอยู่แล้ว
โดยเฉพาะในวันหยุดก็ขอพรให้ความจริงปรากฏ
เพราะความจริงคือความจริงพูดเหมือนเดิม
อันนี้เป็นประโยคสำคัญของครูปีชา
หลังจากนั้นค่ะครูปรีชาไปที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ไปกราบศักระเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ
อย่างที่บอกว่าที่นี่มีที่มาก็ที่ย้อนให้ดูภาพเมื่อสักครู่นะคะ
ครูปรีชาไปไหว้ที่นี่อีกแต่บอกว่าไม่ได้ไปสาบานนะคะ
ไม่ได้จะสาบานอะไรเหมือนในอดีตที่เราให้ดูภาพไป
ก่อนหน้านี้ที่หมวดจรูนไปกับเจ๊เกี่ยว
วันนี้ครูปรีชาไปที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีเพื่อไปขอพร
สาบานที่สารหลักเมืองเพราะสาบานในชั้นศาลว่าจะพูดความจริง
คือตอนที่ทางฝ่ายนู้นเนี่ยเขาให้คุณครูมาสาบานที่นี่
ถามว่าทำไมถึงไม่ได้มานะครับ
เพราะคำสาบานเนี่ยก็ได้บอกแล้วว่า
คำสาบานก็สาบานในชั้นศาลอยู่แล้วนะครับ
แต่สารเจ้าพ่อหลักเมืองเป็นสารคู่บ้านคู่เมือง
เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่เรามาเคารพบูชา
เพื่อเป็นสิริมงคลมากกว่าครับ
เชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามแล้วก็ความจริงก็คือความจริงครับ
เราซื้อจริงหายจริงนะ
ประโยคนี้นะฟังจากปากใครก็ไม่เหมือนฟังจากปากครูปรีชา
ใช่ภาพเก่ามันย้อนกลับมาเลยค่ะ

ก็ไปที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีเหมือนกันนะคะ

นักข่าวก็เลยไปถามครั้งที่แล้วมามาสาบาน
ครั้งนี้มาจะมาถอนสาบานหรือเปล่า ก็ไม่รู้ใจเจ๊เขาอีกเหรอไปถามเสี่ยมแบบเออเจ๊ก็บอกจะถอนได้ยังไงไม่ถอนสาบานแล้วก็เลยฝากไปถึงหมวดจรูนด้วยว่าเจ๊ไม่ถอนสาบานหมวดจรูนก็ห้ามถอนสาบานเพราะสาบานสาบาน
กันถ้าจะถอนก็ต้องถอนคู่กันมั้ง ค่ะ ครับ เกียวสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นคือความจริงเจ๊เกียวถึงกล้าสาบานตนนะคะแล้วก็ที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องมองเห็นว่าแม่ค้าบริสุทธิ์ แล้วก็
คือยอมรับในคำตัดสินของศาลนะที่สำคัญนะ
ใครที่สาบานกับเจ๊เกียวนะคะถ้าเป็นคนโกงโกหก
ถ้าเจ๊เกียวไม่ถอนคำสาบานให้เขาจะได้ผลอันนั้นแน่นอน

ยังไม่ได้ถอนใช่ไหมใช่เพราะเขาสาบานคู่กับเจ๊เกียวนะคะ
เจ๊เกลคือผู้ที่จะอโหสิกรรมและถอนให้เท่านั้น
ถึงใครจะมาทำยังไงก็แล้วแต่ถ้าคู่กรณีไม่ถอนให้
เขาจะได้ผลกรรมนั้นแน่นอน

อันนี้ให้บอกไปเลยว่าเจ๊เกียวได้มาถอนคำสาบานตัวเองไหม
ยังค่ะ เจ๊เกียวขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นพยานและสำแดงฤทธิเดชเร็วๆกับคนที่โกหกและทำร้าย
คนบริสุทธิ์ ถึงวันนั้นแล้วเจ๊เกียวถึงจะถอนให้เพราะจริงๆเจ๊เกียวเนี่ยไม่ได้อาฆาตเจ๊เกียวสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เจ๊บ้าบินค่ะรัตนาพรสุภาทิพย์นะคะ
ไปสารหลักเมืองกาญจนบุรีเช่นเดียวกัน
ไปกราบศักระเพื่อความเป็นสิริมงคล
บ้าบินบอกว่าไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษค่ะ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฟังคำตัดสินด้วยนะคะ
ก็ยืนยันว่าตัวเองเป็นคนขายลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลให้ครูปรีชาจริงๆ แข็งแรงขอให้เราทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองขอให้ชนะคดีคือเรื่องหลักเลย ตอนนี้เรามั่นใจสูงมากเพราะเรามีหลักฐาน ค่อนข้างชัด ถ้าจะสืบหลายๆอย่าง ระหว่าง
รูปถ่ายและการมาที่ตลาดเลสซิตี้มันก็มีวันที่วันเดือนปีค้ำอยู่ในภาพถ่าย แล้วก็คือมีความจริงแลกความจริงมีใจแลกใจเท่านี้แหละค่ะ
เราไม่ปล่อยข่าวลวงโลกเราไม่สร้างภาพเราไม่เอาคลิปเก่ามาเปิด
เราไม่ใส่ร้ายใครเหมือนเหมือนอีกฝ่าย
กล้าบอกเลยว่าหวยนี้เป็นของเราแม้อะไรจะเกิดขึ้นก็ช่างมันเป็นของเรา
หวยที่ดังขนาดนั้นเราไม่ขายให้คนแปลกหน้าหรอกค่ะ
เพราะเขาไม่ใช่ลูกค้าประจำเขาไม่เคยมีบุญคุณกับเรา
ที่เคยช่วยเราซื้องวดหลายบาท
เจ๊บ้าบินเนี่ยเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ครูปรีชาเป็นลูกค้าประจำ ค่ะ
แล้วก็ยืนยันว่าครูปรีชานี่แหละไลน์มาโทรมาสั่งเลขในงวดนั้นไว้
แล้วก็ไปหามาได้เนี่ยจากเจ๊พัดที่เป็นเพื่อนอีกคนนึง
แล้วก็ขายลอตเตอรี่ให้กับครูปีชาส่วนเจ๊เกียวเนี่ยคือเพื่อนของเจ๊บ้าบินกับเจ๊พัด
ที่ยืนยันว่ารู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าเขาขายให้กันจริง
ค่ะ นักข่าวที่ลงพื้นที่ไปที่ศาลหลักเมืองอะนะคะคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
ก็เลยไปถามคุณป้าที่ขายพวงมาลัยเป็นประจำอยู่ที่ศาลหลักเมืองนะคะ
คุณป้าบุญภานุ่นสุกไปถามว่าเอ๊ะระยะหลังเนี่ยป้าคุ้นหน้าคุ้นตาใครไหม
ที่มาไหว้ที่สารหลักเมืองอยู่บ่อยครูปรีชามาไหมหมวดจรูนมาไหมเจ๊มากันไหมเนี่ยนะคะ
คุณป้าเขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจริงแล้วก็เห็นครูปรีชามาบ่อยค่ะ
มาทุกเดือนค่ะช่วงใกล้วันหวยออกมาตลอดเลยค่ะ
คือสารหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์มากนะคะคนเมืองกาญเนี่ยเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วคนก็มาไหว้กันบ่อยจริงแล้วครูปีชาไปบ่อย
วดจรูนก็มาสาบานครั้งนั้นแล้วก็ไม่มาอีกเลยเห็นครั้งเดียว
แต่ครั้งอื่นก็ไม่ได้แหมไม่ได้มาทุกวันนะป้าเขาบอกก็ไม่ได้มาทุกวันอาจจะไม่อยู่บ้างไปทำธุระบ้าง
ทั้งครูปรีชาเจ๊เกียวเจ๊บ้าบินนะคะหลังจากไปที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี
ก็ไปกราบศักระอนุสวรีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
ที่ประตูเมืองกาญจนบุรีนะคะคือวันนี้เนี่ยเดิมทีศาลจังหวัดกาญจนบุรี
นัดไต่สวนมูลฟ้องคดีที่ครูปรีชาฟ้องทนายตั้มหรือ
แต่ทนายตั้มติดภารกิจก็เลยเลื่อนออกไปก่อนนะคะอย่างที่บอกว่ามันมีหลายคดีที่มันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นี้ ครับ
ส่วนทางฝั่งหมวดจรูนวันนี้เราก็ไปถามให้นะครับท่านผู้ชมรอแป๊บหนึ่ง
วันนี้ครบถ้วนนะก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้อ่าตัวละครเยอะนะในช่วงเวลานั้นเนี่ยใช่
จำเธอคนนี้ได้ไหม นางสาวฟ้า ค่ะ จำได้
โอ้โหตอนนั้นออกมาเป็นทีมครูปีชานะ อยู่ดีก็เหมือนกับ ทีมแตก อะไรกันไปเนี่ยนะฮะ
คือเรื่องราวมันมากมายจริงอะ ย้อนไปก็เราก็จำไม่ได้ ค่ะ
เอาเป็นว่านางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยหรือว่าฟ้านะครับ
ซึ่งเป็นอดีตหญิงสาวคนสนิทของครูปรีชาเปิดเผยว่าที่ผ่านมา
เธอให้การสนับสนุนอยู่ฝ่ายครูปรีชาเนื่องจากเชื่อว่าครูปรีชา
คือเจ้าของลอตเตอรี่เจ้าปัญหาสามสิบล้านบาทที่แท้จริง
เพราะว่ารู้จักสนิทสนมกันในฐานะเพื่อน
แล้วก็ครูปรีชาก็มีบุญคุณกับเธอ ที่ออกมาปกป้องเนี่ยก็เพราะว่าเชื่อจริง
ได้ยินสิ่งที่ครูปรีชาเล่าให้ฟังว่าไปซื้อมาจริง
แม้จะไม่ได้เห็นด้วยตา ว่าครูปรีชาไปซื้อลอตเตอรี่มาจริงหรือเปล่า
ซึ่งการที่ออกมาปกป้องครูปรีชานั้นไม่มีผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
แต่พอออกมาปกป้องครูปรีชากลับทำให้เธอถูกสังคม ต่อว่าโจมตี
แล้วครูปรีชาก็ไม่ออกมาปกป้องเธอเธอก็เลยต้องเดินถอยออกมา
แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับครูปรีชาอีกเลยแต่เธอยังคงติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่ตลอดนะครับ
และ เริ่มตั้งข้อสงสัยแต่ยังไม่ฟันทงว่าครูปรีชาหรือหมวดจรูน
ใครคือเจ้าของลอตเตอรี่ที่แท้จริงวันพรุ่งนี้ศาลจะตัดสินแล้วนะฮะ
เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรแต่หากตัดสินว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่จริง
เธอก็ดีใจด้วยแต่หากไม่ใช่เรื่องจริงเป็นของหมวดจรูน
เธอบอกว่าเธอก็ในฐานะที่เคยเชียร์นะก็คงจะผิดหวังแต่ก็ทำใจไว้บ้างแล้วนะ
แต่เธอก็พอจะตั้งข้อสังเกตได้แล้วล่ะตอนนี้ว่าใครที่พูดโกหก
ฟ้าก็ไม่แน่ใจนะว่าพรุ่งนี้ หวยจะเป็นของใครนะคะแต่ฟ้าคิดว่าคนทำอะไรอะก็ต้องย่อมรู้อยู่แก่ใจดี
ว่าของตัวเองหรือไม่เพราะงั้นเนี่ยฟ้าก็รอพรุ่งนี้เหมือนกันแหละเหมือนพี่นั่นแหละก็
คือถ้าเกิดว่าครูชนะก็แสดงว่าครูพูดถูกความจริงก็คือความจริง
แต่ถ้าความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่ครูพูด อ่าฟ้าก็รอติดตามเหมือนกัน
ถ้าครูคิดว่าความจริงคือความจริงพรุ่งนี้ครูต้องชนะ
แต่ถ้าเกิดว่าครูไม่ชนะแสดงว่าที่ผ่านมาครูพูดไม่จริง
ในความคิดของฟ้ากับลุงใช่ไหมคะทางฝั่งลุงเนี่ย
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยลุงก็ คือเงียบลุงก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์
แล้วก็ไม่ได้ คือคือ ขอก็ขอชมในในกระบวนการ
คือลุงเขาจะเงียบตลอดแล้วก็ไม่มีแอคชั่นอะไรอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไม่ออกมาพูดอะไรฟ้าก็ถึงถึงได้ติดตามมาตลอดว่า
คนที่มีแอคชั่นเยอะกับคนที่ไม่พูดเลยเนี่ย
พรุ่งนี้ศาลจะศาลจะเชื่อใคร
พรุ่งนี้เป็นสารชั้นต้นนะฮะ ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ใช่ค่ะ
คดีที่ครูปีชาฟ้องหมวดจรูนว่าไปยักยอกทรัพย์เขานะ
ลืมถามท่านผู้ชมเลยยังพอมีเวลาไหนบอกเราหน่อยสิ
มาถึงขณะนี้แล้วเนี่ยพรุ่งนี้สารนัดฟังคำพิพากษาแล้วเนี่ย
ชั้นต้นเนี่ยท่านคิดว่าเป็นของใครอะ
ให้คนไปโหวตกัน เขาทำโพลถาม ค่ะ อันนั้นเขาทำโพล อันนี้เราถามเอง ถามเอง
ทีนี้ค่ะทางหมวดจรูนค่ะร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนะคะ
พร้อมด้วยภรรยาแล้วก็ทนายตั้มค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
ก็เปิดบ้านแถลงข่าวเหมือนกันนะคะ
พูดถึงความพร้อมในการฟังคำตัดสินของสารชั้นต้น
ซึ่งก็คือสารจังหวัดกาญจนบุรีในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทนายตั้มบอกว่ามั่นใจมากไม่คิดว่าจะแพ้
เพราะฝ่ายตรงข้ามใช้พยานที่เลื่อนลอยเป็นพยานบุคคล
แล้วมันก็ไม่ประติดประต่อด้วยเพราะว่าไม่ใช่ความจริง
และถ้าหากเป็นไปตามคาดก็จะเร่งนำคำวินิจฉัยไปยื่นต่อสาร
ให้พิจารณาถอนอายัดเงินรางวัลที่เหลืออยู่ประมาณยี่สิบห้าล้านบาทนะคะ
แต่ถ้าอีกฝ่ายยื่นอุทธรณ์ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
เพราะว่าเงินรางวัลสามสิบล้านเนี่ยทางหมวดจรูนใช้ไปแค่บางส่วน
ยี่สิบห้าล้านยังถูกอายัดเอาไว้
ส่วนถ้าชนะคดีจะฟ้องกลับหรือเปล่า

จริงแล้วได้ยื่นฟ้องฝ่ายตรงข้ามฐานเบิกความเท็จอยู่แล้ว
ก็คือฟ้องครูปรีชาเรื่องของเบิกความเท็จ
แต่สารสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราว
เพื่อรอผลการวินิจฉัยจากคดีหลัก
ก็คือคดีที่จะตัดสินวันพรุ่งนี้นี่แหละค่ะ
หลังจากฟังคำตัดสินก็จะปรึกษากันอีกที
ว่าจะฟ้องหรือถอนฟ้อง
เพราะความจริงอยากให้จบเรื่อง

ถ้าครูปรีชาสำนึกผิด
แต่ถ้าครูปรีชายื่นอุทธรณ์
ทีนี้หมวดจรูนอาจจะฟ้องกลับ
ต้องรอดูว่าครูปรีชาจะยื่นอุทธรณ์หรือเปล่า
ถ้าหากว่าครูปรีชาแพ้นะครับ

ก่อนหน้านี้ไม่นานค่ะหลังสารสืบพยานเสร็จ
ครูปรีชาได้ติดต่อมาทางทนายอาคมคงสวัสดิ

อยากจะให้ทางหาทางจบเรื่องให้หน่อย
รวมถึงพ่อครูปรีชาค่ะ
ก็ติดต่อมาทางทนายอาคมค่ะ
ขอเจรจาช่วยกันหาทางออกเรื่องนี้

ทนายตั้มเลยตัดสินใจไม่เจรจาด้วย
เหมือนกับว่าขอเจรจาก่อน
ผมคงจะไม่รอให้คดีอาญาเนี่ยถึงที่สุดนะครับ
ถ้าเกิดพรุ่งนี้ผลออกมาเป็นไปตามที่คาดหวังไว้นะครับ
ก็คงจะยื่นคำร้องต่อสารนะครับ

มั่นใจมากครับเพราะว่าเอาจริงเลยนะ
นับตั้งแต่ทำคดีจนมาถึงวินาทีนี้นะครับ

เพราะว่าผมคุยกับคุณลุงตลอดแล้วก็รู้ความจริงเป็นยังไงนะครับ
ฉะนั้นผมก็ไม่คิดถึงในมุมกลับว่า
คุณลุงจะถูกสารตัดสินจำคุกหรือว่าอะไรนะครับ
คนเรานะครับไม่ต้องพูดถึงคดีนี้นะ

ถ้าเกิดมาโกหกนะครับต่อให้เตรียมกันมาดีแค่ไหนนะครับ
โดนทนายหลอกถามมันก็ต้องหลุดอยู่ดีนะครับ
ไม่ติดต่อกับทางผมครับไม่มีใครกล้าติดต่อทางผมเลย
แต่ว่าติดต่อทางทนายอาคมที่เป็นกุญสือของผมนะครับ
เป็น ทีมทนายด้วยกันนะครับติดต่อมาเนี่ย
น่าจะมีถึงสองสามคนนะครับคนแรกเนี่ยพ่อครูปีชานะครับ
คนที่สองครูปีชาคนที่สามทนายทางฝ่ายเขาอะครับ
แต่ไม่ใช่ทนายวรยุทธ์นะครับ ก็ขอให้จบจบกันมา
หาทางลงด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับ
หาทางลงยังไงผมก็ไม่รู้ครับว่าจะยังไง

คือเท่าที่พี่ทนายอาคมบอกนะครับว่าเขาขอมาคุย
แต่ว่าฟังจากที่การคุยแล้ว ยังไม่มีการยอมรับว่าตัวเองกระทำผิด
พี่ทนายอาคมก็เลยล้มโต๊ะเจรจาก็เลยไม่คุยต่อ
เริ่มแรกให้พ่อโทรมาคุยก่อนว่าคดีมันจะตัดสินแล้วจะอะไรแล้วนะครับ
เหมือนก็อย่าไปมีเรื่องอะไรกันเลยหาทางคุยกันดีกว่านะครับ
แล้วท้ายที่สุดเท่าที่ทราบครูปีชาโทรมา
เองนี่คือช่วงระยะเวลาไหนคะ
ไม่นานนี้เองครับตอนนั้นผมจำได้ผมอยู่ใต้

เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวทนายอาคมจะให้ข้อมูล
แล้วก็อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูปรีชาจะให้ข้อมูลเหมือนกันว่าขอเจรจาหรือเปล่า
ขอเจรจาขอจบก่อนที่สารจะตัดสินเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวรอฟังรอฟังครู่เดียวมาฟังหมวดจรูนก่อน

นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวตลอดเลย
จรูนบอกว่าไม่วิตกกังวลอะไรค่ะ

เชื่อว่าศาลจะสามารถพิสูจน์ความจริงได้
ฝากขอบคุณตำรวจกองปราบราม
เพราะว่าตั้งแต่แรกที่ตำรวจภูทรกาญจนบุรี

ทำคดีแล้วออกมาว่าตัวเองเป็นฝ่ายแพ้

แต่พอถึงเวลาที่ตำรวจกองปราบมาทำคดี

ใจมาตั้งแต่วันแรกแรกกันแล้วเพราะว่า ของเราไม่ต้องไม่ต้องไปปรุงแต่ง เรื่องจริง เป็นอย่างไรก็ว่ากันไปตามเรื่องจริงแบบนั้นไม่ต้องไปเสริมเติมแต่ง เราก็เลยไม่ตักไม่หนัก
ใจตั้งแต่วันแรก ฝากอะไรถึงครูปรีชาไหมคะ ไม่ต้องฝากแล้วครับผมว่านะคนที่ เลวโดยสันดานเนี่ยมัน การศึกษามันช่วยไม่ได้ นะ เลวโดยสันดานนะ

บ้างก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรึกษากับทนายดู จากที่พักเจ็ดจากที่ เมืองกาญ มัน
หมดหวังแล้วสำหรับผมแต่พอไปถึง ท่านไมตรี
ท่านทิติราช ความหวังของผมเนี่ยมันก็ จริงๆแล้วผมพูดกับท่าน
ทิติราชตั้งแต่วันแรกที่ผมไปหาท่านนะนะ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องมาช่วยผมหรอก
ขอให้ท่านไปหาความจริงให้มันปรากฏแล้วก็จะรู้เองว่าใครถูกใครผิด
ไม่ต้องช่วยผมถ้าผมผิด กระทืบผมให้ตายไปเลย
ผมก็พูดกับท่านอย่างนี้จริงวันแรกที่ผมไปหาท่าน
หมวดจรูนนี่ก็เคยเป็นตำรวจอยู่ในการนี่แหละฮะตอนนี้ เกษียณแล้ว ครับค่ะ อืม
ทีนี้ค่ะทนายอาคมคะตามที่ทนายตั้มบอกเนี่ย
ครูปรีชาโทรไปเพื่อขอเจรจาหาทางออกของคดีนี้
ครูปรีชาก็โทรไปมันจริงไหมคะทนายอาคมบอกว่าจริงนะคะ
ครูปรีชาโทรไปหาจริงเพราะว่าตัวเองเนี่ยรู้จักกับทนายวรยุทธ์บุญวงศัย
ทนายความของครูปรีชาครูปรีชาคงขอเบอร์โทรศัพท์มา
โทรไปหาเหมือนอยากขอเจรจาหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่ครูปรีชาก็ไม่ยอมรับผิดแล้วก็มีคนอื่นโทรมาหาในลักษณะเดียวกัน
เขามีหลักฐานค่ะมีหลักฐานว่ายี่สิบหกมีนาคมค่ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ของครูปรีชาโทรหาแต่
ไม่ได้รับขึ้นมิสคอร์ เขาเขาเมมชื่อว่าอะไรเนี่ย

เลยต้องมีทิ้งท้ายไว้หน่อยนามสกุลหวยสามสิบล้าน ครับ
มีโทรไปไม่ได้รับก็มีแต่โทรไปแล้วรับก็มีนะคะ
จะมีให้เห็นว่ารับสายแล้วก็คุยกันสองรอบ
มีนาคมทนายอาคมบอกโทรกลับไปตามที่ครูปรีชานัด
แต่ครูปรีชาก็ยังไม่ยอมรับอีกว่าตัวเองผิดก็เลยไม่คุยแล้ว
ทนายตั้มก็ให้ข้อมูลเพิ่มค่ะว่า ยี่สิบหก มีนาคมจริงๆแล้วเป็นวันสืบพยานที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ครูปรีชาเหมือนกับรอเพื่อจะดักคุยกับทนายอาคมที่หน้าห้องน้ำ
คือเหมือนกับว่าไม่อยากคุยกับทนายตั้มโดยตรง
ใช่อยากคุยกับทนายอาคมคือดักรอเลยแล้วก็โทรหาทนายอาคมเย็นวันนั้นเลย ครับ
แล้วก็มีคนที่อ้างว่าเป็นทนายบุญถาวรพยายามโทรหาทนายอาคมด้วยช่วงเดือนเมษายนค่ะ
เขาก็ถามว่าพี่อาคมมันมีแนวทางที่จะ ยุติคดีที่จะตกลงกันได้ไหม
อันนี้นะครับเราก็ตอบได้แค่ว่าคือหนึ่งเงื่อนไขเราเนี่ยถ้าถ้าคุณครูยังมั่นใจในพยานหลักฐานเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรต้องคุยกัน
อันนี้นะครับแต่ถ้ารับได้ว่ามันมีความบกพร่องตรงไหนอย่างไรเนี่ยอันนี้มันคุยกันได้
อย่างเงี้ยครับผม เอาชัดๆมีใครบ้างที่โทรหา
ไประบุชื่อเขาเลยครับหลายคนเอาว่าหลายคนนะครับ
โทรมาเองเลยไหมคะ
ก็มีครับมีทั้งทั้งคุณครูก็ได้คุยกันคือคุณครูกับผมคุยกันได้เราเป็นเราเป็นมิตรกันอยู่แล้ว
ครูปีชามียอมรับหรือสารภาพหรือพูดอะไรกับเราไหม
มีครับไม่มีครับท่านก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่ท่านทำขึ้นมานะครับ
ทีนี้ครูปรีชาคะครูโทรไปจริงไหมคะ

นักข่าวเราต้องไปถามเลยครูโทรไปหรือเปล่าเนี่ย

ใช่ ครูปรีชาบอกว่าทนายอาคมต่างหากที่โทรมาหาครูปรีชา
ครูบอกว่าทนายอาคมโทรไปหาเพื่อให้กำลังใจ ยืนยันว่าไม่มีการเจรจาอะไรกันทั้งสิ้น

แล้วที่ทนายตั้มบอกว่ามีพ่อครูปรีชาโทรไปด้วย ครูปรีชาบอกว่าพ่อเสียชีวิตไปตั้งนานแล้วนะจะโทรไปได้ยังไง
การเจรจาไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ เพราะที่ดูในไลฟ์สดของเขาเขาบอกพ่อผมเนี่ยโทรไปพ่อผมเสียไปต้องเอาปีห้าศูนย์ครับ
มีคำสั่งมีมูลเนี่ยนะครับฝั่งนู้นเนี่ยก็เป็นจำเลย
ถูกไหมครับ แล้วเมื่อเป็นจำเลยเนี่ยถามว่าเราเป็นโจทย์

เขาก็มาพูดคุยธรรมดาเขาไม่ได้พูดคุยเรื่องของการเจรจงเจรจา
เขาก็พูดคุยเหมือนเป็นกำลังใจให้ครูอะไรอย่างนี้

แต่ว่าคุณผู้ชมเอาอย่างนี้นะครูปรีชาบอกว่า
ต่อไปนี้ถ้าอยากจะถามอะไรครูนะ
ครูไม่ตอบแล้วครูมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วชื่อว่าอ้อ

ผู้จัดการส่วนตัวเลยเหรอใช่ไม่เอาแล้วไม่คุยอะไรกับใครทั้งนั้นแล้ว

ก็เดี๋ยวจะไปสารจังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ
รอสารนัดก็คือบ่ายโมงนะคะจะไปแต่เช้าเลยไปรอก่อนสายสิบเอ็ดโมง
แต่จากนี้ไปมีอะไรก็ติดต่อผู้จัดการส่วนตัวของครูปีชานะครับ

ท่านผู้ชมครับยังไงพรุ่งนี้ก็รอฟังนะฮะ
แต่ว่าในช่วงเวลาของคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีเนี่ย
ออกมาให้ข้อมูลว่าคดีแบบนี้ลักษณะแบบนี้แบบนี้มันจะต้องเป็นอย่างนี้
ค่ะไม่ได้เข้าข้างใคร ให้เป็นข้อมูลความรู้เฉย ใช่
จะบอกโอ้โหคิดถึงเหลือเกินอาจารย์นี่ฮะอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุม
รองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอายการสูงสุด
ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับทิศทางเรื่องคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ซึ่งสารนัดอ่านฟังคำพิพากษาสารชั้นต้นวันพรุ่งนี้นะครับ
อาจารย์ปรเมฆบอกว่า ถ้าคำพิพากษาตัดสินว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้าน
วดจรูนก็จะถูกดำเนินคดีฐานยักยอกทรัพย์รับของโจร
ซึ่งมีโทษทั้งจับ ทั้ง ปรับแล้วก็จำคุกนะฮะ หรือทั้งสองอย่าง นะครับและต้องคืนเงินทั้งหมดให้กับครูปรีชา ค่ะ
หากสารพิพากษาแบบนี้จริงหมวดจรูนก็สามารถอุทธรณ์เพื่อหาข้อเท็จจริงหรืออุทธรณ์ตามข้อกฎหมายได้
แล้วก็ ไปยกฟ้องไม่ต้องไต่สวนในคดีที่หมวดจรูนเป็นโจทย์ฟ้องครูปรีชา
เพราะถือว่าคดีหลักที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนอันนี้ครูปรีชาชนะแล้วถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่หากหมวดจรูนเป็นเจ้าของหวยสามสิบล้านบาท ทางครูปรีชาก็ไปยื่นคำร้องขอต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์
ในคดีอาญาที่หมวดจรูนฟ้องครูปีชาก็จะมีมูลเช่นกันในทางกลับกันเพราะว่าเขามีฟ้องกันไว้หลายคดีนะครับ
สารก็มีอำนาจสามารถหยิบคำพิพากษาที่จะพิพากษาวันพรุ่งนี้ขึ้นมาได้นะครับ
แต่สารก็จะพิพากษาได้ง่ายขึ้นในคดีอื่นเพราะถือว่าพยานหลักฐานอะไรพวกนี้ก็ชุดเดียวกัน
อาจารย์ปรเมฆบอกว่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆหมายความว่าไม่ว่าวันพรุ่งนี้ ศาลจะอ่านคำพิพากษาออกมาว่า
ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นเจ้าของหวยอีกฝ่ายหนึ่งก็สามารถยื่นคำร้องต่อสารอุทธรณ์ได้
แต่กรณีของครูปรีชาต้องขึ้นอยู่กับคำพิพากษาของศาลวันพรุ่งนี้ว่าจะเข้าหลักเกณฑ์ในการยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์ได้หรือไม่
เนื่องจากต้องขึ้นอยู่กับฐานความผิดที่ครูปรีชาฟ้องร้องดำเนินคดีกับหมวดจรูนด้วย ว่ามีอัตราโทษสูงกว่าสามปีหรือไม่
ในทางกฎหมายหากอัตราโทษที่จำคุกต่ำกว่าสามปีส่วนใหญ่แล้วไม่สามารถฟ้องร้องไปถึงศาลอุทธรณ์ได้
คือสมมุติว่าถ้าครูปรีชาแพ้หมวดจรูน แล้วครูปรีชาจะอุทธรณ์เนี่ยต้องไปดูว่าโทษแห่งคดีเนี่ยมันกี่ปี ถ้าต่ำกว่าสามปีอาจารย์ปรเมศบอกว่า อุทธรณ์ไม่ถึง
ส่วนทิศทางหลังจากนี้ที่ยืนยันได้ก็คือ คดีนี้ยังไม่จบง่ายๆโดยทั้งฝ่ายครูปรีชาและหมวดจรูนคงต้องไปต่อสู้กันในชั้นอุทธรณ์อย่างแน่นอน
โดยคดีหวยสามสิบล้านหากถามอาจารย์ปรเมศว่าแล้วฝ่ายชนะเมื่อไหร่จะได้ใช้เงินล่ะ คำตอบก็คืออย่างเร็วก็คือน่าจะปลายปีนี้หกสองหรืออย่างช้าคือปลายปีสองห้าหกสามเชื่อว่าคดีนี้น่าจะยุติได้
ผมต้องไปดูข้อกฎหมายนี่ผมจำอัตราโทษไม่ได้
เพราะมันมีอัตราโทษถ้าไม่เกินสามปีเนี่ย
ไม่สามารถโจทย์ไม่สามารถอุทธรณ์ได้

คือตัดสินใครชนะพรุ่งนี้คนนั้นเป็นเจ้าของเงิน

แต่มันยังไม่จบจนกว่าสารอุทธรณ์

ถึงที่สุดแล้วถึงจะรู้ว่าเงินของใคร
ส่วนในคดีแพ่งที่คุณครูปีชาฟ้องหมวดจรูน
ถ้าสารตัดสินว่าครูปรีชาชนะ

เพราะคดีแพ่งฟังข้อเท็จจริงในคดีอาญา

คดีนี้น่าจะจบได้ในปี สองพัน
ถ้าไปมีถึงดีการผมคิดว่าไม่น่าจะเกินหกสามจบ
เดินกันมา สามสี่ ปีแล้วมันน่าจะถึงเวลาแล้ว
แต่อาจารย์ปรเมฆบอกว่าไม่ว่าจะฝ่ายไหนแพ้นะฮะ
อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่เงินเรื่องของสามสิบล้านนะ